ขึ้นกับเด็กวัยเพียงแค่ขวบเศษเท่านั้น
คือครอบครัวนี้เขามาจากภาคอีสานนะคะ
มาทำธุระมาทำมาหากินอยู่ที่ชุมพร
ทีนี้ช่วงที่พ่อแม่เนี่ยนะคะไปเก็บฝักนะคะฝักพืชเนี่ยนะคะ
พอดีว่าช่วงเหล็กช่วงนั้นเนี่ยหลานอายุเพียงแค่ขวบเศษเท่านั้นอยากจะถ่ายหนัก
ย่าก็เลยพาไปถ่ายที่ใต้ต้นมังคุด
เรียบร้อยปฏิบัติภารกิจกำลังจะเดินกลับเดินผ่านต้นทุเรียน
ทุเรียนล้มทับเด็กเสียชีวิต
คุณผู้ชมไปดูนาทีที่สลดใจนี้กัน

นี่ค่ะเจ้าของสวนเขาประคองคุณแม่นะ
ที่ต้องสูญเสียลูกเพียงแค่ขวบเศษไป
พ่อแม่ปู่ย่าเนี่ยโอ้โห
เสียอกเสียใจนะคะที่เด็กชายธนดล

ต้องมาจากไปก่อนวัยอันควร
เพราะว่าถูกต้นทุเรียนทับบริเวณท้ายถอย
คือตอนแรกเนี่ยบาดเจ็บสาหัสก่อน

จากนั้นก็พานำตัวส่งโรงพยาบาลพะโต๊ะ

ท้ายที่สุดคุณผู้ชมเด็กแค่ขวบเศษ

ครอบครัวเสียอกเสียใจเป็นอย่างมาก
แม่เนี่ยหัวใจแทบแตกสลายร้องไห้ตลอดเวลานะคะ
เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา

ย่าของเด็กชายที่เสียชีวิตก็คือนางนุจริน
โคตบินอายุสี่สิบแปดปีนะคะ
คุณย่าบอกว่าย่ากับนายสวัยก็คือปู่นี่แหละ

พร้อมกับนายวรุษโคตบิน

ซึ่งเป็นลูกชายลูกสะพ้าย
รวมถึงหลานคนนี้หนึ่งขวบสิบเดือนเนี่ย

มารับจ้างเฝ้าสวนผลไม้ที่หมู่บ้านลางตาง
หมู่สิบเก้าตะบนพะโต๊ะอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร
พอเดินทางมาถึงหลังเลิกงานตอนเย็น
สามีกับลูกชายลูกสะพ้ายก็ไปปีนต้นสตอ

ส่วนย่าก็คือย่านุจรินเองเนี่ยนะคะ
ก็คอยดูแลหลานอยู่ใกล้
ระหว่างนั้นย่าบอกว่าหลานปวดท้อง
ย่าก็เลยพาหลานเดินไปใต้ต้นมังคุด
จะไปจัดการทำธุระให้หลานเสร็จเรียบร้อย
ย่าก็เดินจูงมือหลานชายกลับ
จะกลับไปที่ต้นสตอกลับไปที่บริเวณแถวที่พักอยู่นะคะ
พอเดินไปผ่านต้นทุเรียนที่มีความสูงประมาณห้าเมตร
ทุเรียนต้นนี้มันยืนต้นตายค่ะคุณผู้ชม
มันก็คงรากมันไม่แข็งแรง
มันก็เลยหักลงมาทับหลานนะคุณผู้ชม
จังหวะพอเหมาะพอเจาะ ทับหลานล้มไปจนล้มหมดสติแบบนี้
ทุกคนเห็นก็รีบมาค่ะช่วยกันยกต้นทุเรียนออก
แล้วก็โทรศัพท์บอกเจ้าของสวนทุเรียนให้ขับรถกระบะ
นำตัวเด็กไปส่งโรงพยาบาล
ซึ่งอยู่จากจุดเกิดเหตุห่างประมาณสี่สิบกิโลเมตรเลยนะ
และจากการตรวจสอบนะคะพบว่าเด็กชายธนดลน้องขวบสิบเดือนเนี่ย
ทุเรียนทับบริเวณท้ายถอย
คือมันเป็นส่วนที่เป็นศูนย์รวมประสาทเป็นส่วนสำคัญเวลา
คนก่อเหตุฆาตกรรมกันก็จะฟาดบริเวณนี้ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นมันโดนจุดนี้คุณผู้ชมก็เลยทำให้น้อง
เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
นี่หลานบอกว่าเสร็จแล้วแต่มันมันไม่ไม่ไม่ถ่ายหรอก มันบอกว่าเสร็จแล้วก็ยายขึ้นไปเอาโทรศัพท์พ่อ ก็ จูงมือหลานมา ได้ยินเสียง แกะแกะ
ก็เลยหันไปดูมันล้มลงแล้ว มาก็ใหญ่ ต้นใหญ่ไหมฮะ อืมเป็นกิ่งไม้ฮะ เป็นต้นเลยค่ะ

ทับตรงนี้แหละเพราะว่าหน้าน้องคว่ำลง

ร้านนี้

ส่วนทางด้านเจ้าของสวนทุเรียนคือนางอำพันธ์ยุติมิตรอายุห้าสิบปี

ระเวนทำงานรับจ้างมาแล้วหลายที่
ก็เลยมารับจ้างทำงานดูแลสวนเนี่ยอยู่ที่สวนทุเรียนแห่งนี้มาสิบเอ็ดวันแล้ว

แต่ท้ายที่สุดนะก็ต้องมาเกิดเหตุสลดนี้ก่อน
หลังเกิดเหตุเจ้าของสวนทุเรียนยืนยันว่า
จะให้ครอบครัวนี้ทำงานกับตัวเองตลอดไป
เพราะว่าทุกคนก็ขยันขันแข็งดีค่ะ
อ่าเขามีหน้าที่ทำอะไรฮะ
ก็ช่วยในสวน
เขาเพิ่งจะมาครับ
แล้วเป็นไงฮะตั้งแต่อาทิตย์หนึ่งเขาขยันขันแข็งดีไหม
ก็เขาก็ช่วยดีค่ะ
เพราะว่าก็เพิ่งจะเริ่มอยู่ด้วยกัน
แล้วเจ๊ให้อะไรให้เขาอยู่ในสวนเลยไหมฮะ
ให้อยู่ในสวนแล้วก็จะทำบ้านให้เขาอยู่
กำลังจะทำบ้านไงแล้วก็มาเกิดเรื่องนี้อ๋อ

อันนี้เจ๊จะสร้างบ้านให้เขาอยู่เลย
เพราะว่าเห็นเข้ามาลำบาก
ครับดูแล้วเขาลำบากมากไหมครับ
ใช่ลำบากเลยค่ะเพราะว่าตั้งห้าคนหกคนทั้งลูกเขา
อืม แล้วตอนนี้เจ๊จะคิดว่าจะช่วยเหลืออะไรเขาบ้างเอ่ย
ก็เนี่ยก็จะช่วยเขาแล้วก็รักให้เขาอยู่ตลอดไปกับเจ๊นี่แหละค่ะ
นุโมทนากับเจ้าของสวนทุเรียนด้วยนะ

ครัวของน้องธนดลเนี่ยนะคะก็ปรึกษากันว่า
เดี๋ยวจากนี้จะนำศพน้องไปทำพิธีที่นครพนมที่บ้านเกิดเนี่ยนะคะ
แต่พอทราบว่ามีค่าใช้จ่ายในการนำศพกลับบ้านอยู่จำนวนนึง
รวมทั้งเงินติดตัวทั้งครอบครัวเนี่ยมีแค่เจ็ดสิบบาทเท่านั้น
คงลำบากแล้วนะคะก็เลยจะขอรับบริจาคลงศพจากกู้ภัย
นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดฟาติมะในพื้นที่ที่เกิดเหตุในจังหวัดชุมพร
โดยมีเจ้าของสวนทุเรียนเนี่ยช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ
หลังพ้นช่วงวิกฤตโควิดสิบเก้าระบาดเนี่ย
ถ้ามีเงินมากพอก็ค่อยนำกระดูกกลับไปทำบุญที่บ้านเกิด
จังหวัดร้อยเอ็ดอีกครั้งหนึ่ง